ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้พูดถึงปัญหากันไปพอสมควรแล้ว
แต่ถ้าผมจะไม่พูดถึงปัญหาเลยก็จะทำให้การอภิปรายของผมขาดตะกะในการนำเสนออยู่บ้าง
เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตใช้เวลาที่ประชุมแห่งนี้สั้น
ในการที่จะพูดถึงปัญหาที่เป็นต้นต่อของการที่เรามาประชุมวิสามันกันในวันนี้
หนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะมีการประชุมปกติซึ่งก็ดูเหมือนจะล่าช้าไปบ้าง
แต่นั่นก็เป็นจุดยืนของผมที่ออกมาเรียกร้องถือได้ว่าเป็นคนแรกๆที่เชื่อมั่นในระบบรัฐสภา
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถใช้รัฐสภาเป็นพื้นที่กลางในการที่จะแก้ไขปัญหา
ในการที่จะปกป้องประชาชนจากการเป็นผู้กระทำผิด
ท่านประธานที่เคารพครับผมคิดว่าเราหลีกเลี่ยงความจริงไม่ได้ครับว่า
ต้นตอหนึ่งของปัญหาที่ยืดเยื้อมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเกิดจากการที่ในวันนั้นเรายึกยัก
ไปตั้งกรรมาธิการวิสามันเพื่อจะศึกษาหลักการในการแก้ไขรัฐมนูล
ซึ่งพักประชาธิปัตย์และผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งที่สุด
นั่นก็คือการที่เราไปตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาหลักการที่เป็นนโยบายของรัฐบาลเอง
อันไปสร้างความชอบธรรมให้กับการชุมนุมในวันนั้น แล้วก็ยืดเยื้อบานปลายจนไปถึงการจาบจ้วงสถาบัน
นำไปสู่เหตุการณ์ที่ รุนแรงแล้วก็ยากที่จะหยุดยั้งในวันนี้
ท่านประธานที่เคารพครับผมได้เวลารับการจัดสรรมาเพียงแค่สี่นาทีสั้น
ก็จะขออนุญาตตั้งข้อสังเกตสี่ประเด็นดังนี้ครับ
ประการแรกขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านได้กรุณาแถลงการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
รวมทั้งได้มีหนังสือกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาเพื่อขอเปิดอภิปรายตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่งรัฐธรรมนูญ
แต่สิ่งที่มีความชอบธรรมที่สุด นั่นคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญกับถูกละเลยในคำแถลงการของท่านและในหนังสือฉบับนี้
สาเหตุเพราะว่ารัฐมนูลนี้มีข้อดี หนึ่ง สอง
ก็เอามาพูดกันชัดครับว่ารัฐมนุนนี้ไม่ควรแก้ด้วยเหตุผลอะไร หนึ่ง สอง สาม
อันนี้น่าจะเป็นวิธีการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้

จริงอยู่ครับว่าการเรียกร้องของผู้ชุมนุม
เป็นการผูกรวมสถาบันเข้ากับการเมือง
แต่ผมคิดว่าเป็นหน้าที่โดยตรงของรัฐบาล
ที่จะต้องนอกจากจะไม่ผูกรวมเรื่องนี้ให้แน่นยิ่งขึ้นไปแล้ว
จะต้องยกสถาบันออกจากความขัดแย้งทางการเมืองให้ได้
เช่นนั้นแล้วถ้ารัฐบาลยิ่งไม่ชัดเจน

ที่จะถูกมองว่าทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกัน

ผมขอประนามการใช้ความรุนแรงทั้งทางร่างกายและวาจา

โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ถ้อยคำหยาบคาย

ใช้ถ้อยคำหยาบคายกับสิ่งที่เป็นที่เคารพของพวกเราทุกคน

ให้ใครมาใช้ถ้อยคำหยาบคายกับพ่อแม่ของเรา
อะไรเป็นหลักความเป็นมนุษย์หลักพื้นฐานการอยู่ร่วมกันในสังคม

การใช้ความรุนแรงไม่เคยนำไปสู่ทางเลือก
แต่ในหลายๆครั้งเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่นำไปสู่ทางตัน

ผมเองเพิ่งลงพื้นที่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด
ได้ผ่านถนนหนทางเห็นตลาดห้างร้านต่าง
ประชาชนเดือดร้อนผู้ประกอบการเดือดร้อนจริงครับ
ท่านประธานครับจริงอยู่ต่างชาติอาจจะมองว่าเรื่อง
ความเห็นต่างทางการเมืองเป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย
แต่ผมอยากให้เราหยุดคิดสักนิดและถามกลับไปว่า
ถ้าเรายังทะเลาะกันแบบนี้เขาจะมาเที่ยวเมืองไทยไหม
ถ้ายังทะเลาะกันแบบนี้เขาจะมาลงทุนที่เมืองไทยไหม
ผมคิดว่าทุกท่านมีคำตอบในใจครับ
ดังนั้นนะครับถ้าถอยคนละก้าวไม่พอจะถอยมากกว่าก้าว
ผมคิดว่าก็จำเป็นต้องทำครับถ้าทุกท่านรักประเทศรักประชาชน
อย่างที่เป่าประกาศไว้จริงขอบคุณครับ